คุณผู้ชมครับ เสียงจากฟ้าพระมหากรุณาธิคุณแผ่ไพศาล
แม้เวลาจะผ่านไปนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี
แต่ว่าชาวชุมพรยังคงจดจำภาพเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เมื่อครั้งที่พายุไต้ฝุ่นเกนั้นพัดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ

ในวันนั้นทุกคนเจ็บปวดหัวใจเพราะความสูญเสียนั้นมีมากเหลือขนานับครับ
แต่ในความสูญเสียอย่างน้อยก็ยังมีความสุขใจ
มีหนึ่งรอยยิ้มเกิดขึ้นด้วยน้ำพระราชหารุทัย
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ทรงห่วงใยพระราชทานความช่วยเหลือ
จนทำให้ชาวชุมพรมีความกินอยู่ที่ดีจวบจนปัจจุบัน

ส่วนที่เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนยังไม่ทราบชะตากรรม พบผู้รอดชีวิตที่ทราบชื่อแล้ว สี่สิบเก้า คน ส่วนกรมประมงก็คาดว่าจะมีชาวประมงสูญหายไปในทะเลประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสาม คน
มีเรือประมงจมทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด ลำ
เสียงร่ำไห้จากการสูญเสียและพลัดพรากคนในครอบครัว
โดยเฉพาะเรือประมงที่ลอยลำอยู่กลางทะเล
หรือแม้แต่เรือที่กำลังวิ่งหลบเข้าหาฝั่ง
ก็ไม่อาจร้องขอชีวิตกับภัยธรรมชาติอันโหดร้ายนั้นได้
ออกไปหาที่หลบพายุอย่างทุลักทุเล
ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีหรือคนยากจน
ต่างก็ตกอยู่ในสภาพสูญเสียทัดเทียมกัน
บ้านเรือนสถานที่ราชการและสิ่งปลูกสร้างเสียหายอย่างหนัก

จนกลายเป็นดินแดนวิปโยคในขณะนั้น
สถานีวิทยุสื่อสารของพระครูเก

อดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิเกษตร

หรือนักวิทยุสมัครเล่นรู้จักกันในนาม

ซึ่งเป็นสถานีเดียวในจังหวัดชุมพร
ที่ไม่ได้รับความเสียหายจากพายุใต้ฝุ่นเก

กลายเป็นศูนย์ประสานงานให้กับนักวิทยุสมัครเล่น

พร้อมกับรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทราบกัน

นักวิทยุสมัครเล่น เวลา

ชุมพรนะครับ วันนี้เปิด

และรายงานสถานการณ์ ในพื้น

สถานีใด ที่มี

จเรไทยถาวร ประธานชมรมนักวิทยุสมัครเล่น
บินหลาสัมพันธ์ จังหวัดชุมพร
ผู้ที่ใกล้ชิดท่านพระครูเกษมเล่าว่า
ในช่วงที่เกิดเหตุพายุไต้ฝุ่นเกใหม่
จะมีเสียงของบุคคลนิรนามเข้ามาพูดคุยทางวิทยุสื่อสารทุกวัน
โดยมีข้อความว่าชุมพรเป็นอย่างไรบ้างชาวบ้านอยู่กันอย่างไร
และมาทราบภายหลังว่าบุคคลท่านนั้นก็คือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ศูนย์ศูนย์เก้า ทางท่านพระอาจารย์เองเนี่ยพยายามสอบถามครับว่าท่านคือใคร
แต่เสียงที่ตอบกลับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ
สถานีผมอยู่ในสวนตลอด

อกว่าในกรุงเทพนี้จะมีสวนตรงไหน
อยู่มาสักสี่ห้าวันนะครับอาจารย์ถึงได้รู้ว่า
บุคคลที่อาจารย์กำลังคุยอยู่กับสถานีนิรนามนี้ครับ
สวนที่อยู่นั่นคือสวนจิตครับ สวนจิตรลดา

อาจารย์กำลังสนทนาอยู่กับผู้ใด

พระองค์ทรงใช้เครื่องวิทยุสื่อสาร

ติดต่อมาจากพระตำหนักจิตรดารโหฐาน
เพื่อติดตามสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นเกอย่างใกล้ชิด

เข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยตามจุดต่างๆ
สถานการณ์เริ่มดีขึ้นตามลำดับ
สิ่งที่พระองค์ท่านเข้ามาถามตอนเช้านะครับ
แล้วสิ่งที่ได้ก็คือหมายความว่า
อาจารย์ยังไม่ประสานกับหน่วยงานใดๆที่เกี่ยวข้อง
แต่การช่วยเหลือถึงแล้วครับ
ที่จะไปส่งตรงนี้ นะครับอีกไม่เกินสิบนาทียี่สิบนาที

เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นไปรอแล้วครับ
นั่นคือสิ่งที่ ภูมิใจได้ว่า
ธานีนิรนามที่สนทนากับอาจารย์น่ะ

ประการครับในขอการช่วยเหลือที่อาจารย์สนทนาทางความถี่ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว

จะเป็นผู้ประสานงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา
ถึงแม้เหตุการณ์จะผ่านมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ชาวบ้านอำเภอท่าแซะที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์พายุไต้ฝุ่นเก
ยังคงทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่ทรงมีต่อชาวชุมพรอย่างหาที่สุดมิได้ รู้ว่าในหลวงไม่เคยทอดทิ้งไม่เคยทอดทิ้งเลย เมื่อสมัยก่อนนู่นน้ำเคยท่วม
ปีนะแกก็มาทำแก้มลิงง่ายแล้วก็ไม่ท่วมอีกเลย ซาบซึ้งน้ำใจกันนะ ทุกคนแหละในล่วงมาทำไม้อะนะ ได้ความรับความร่มเย็นกันนะนะพอแกเสียนี่ก็หมดกำลังใจกันนะ
ยายรักในหลวงเหมือนพ่อของเอง
เหมือนพ่อบังเกิดกล้าว
ที่อยู่นี่ก็รักในหลวง เหมือนพ่อบังเกิดเกล้า